ตลอดข่าวของเราบอกเลยเดี๋ยวนี้นะมีเพี้ยนมีเพี้ยนใหม่มา
จากแต่ก่อนวันเสาร์วันธรรมดาวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะมีคุณนิวนาว
อ๋อจำได้แล้วเพื่อนใหม่ของเราวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยว
แบบวิถีชุมชนนะคะไปดูชุมชนที่มีประวัติความเป็นมา
มีการใช้ชีวิตมีวิถีชีวิตที่ชาวบ้านเนี่ย
ผูกพันกับสายน้ำด้วยจะเป็นที่ไหนยังไง
เดี๋ยวต้องให้คุณป่าคุปตนันพาไปไปกันเลย
ย เอิงเออเอิงเออเจ้าเอิงเอิงเออเจ้าเอิงเอิงเอยเอวเอาเอ
วเฮลบ้านฉันมีของดีมากมาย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
มีประวัติความเป็นมายาวนานตั้งแต่ปลายอายุทยาเลยนะครับ
เขาบอกว่าเป็นชุมชนที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับสายน้ำ
แล้ววันนี้ครับพี่โสพลพาผมทัวร์ก่อนว่า
ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
ไปกันเลยดีกว่า ฮะ ยังไง ฮะครับ เดี๋ยวคุณปาเดี๋ยว ก่อนก่อนไปค่ะ ขออนุญาตเช็คอินก่อนครับ
ถ่ายรูปไว้ก่อน เดี๋ยวมีของหายนี่จะได้ตามตัวถูกเลย ใช่แล้ว ถูกต้องเลย
ชุมชนตะบนบ้านแหลมอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นชุมชนโบราณในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา
ที่มีเรื่องราววิถีชีวิตริมน้ำที่น่าค้นหา

ที่มีความผูกพันกับคนในชุมชนตำบลบ้านแหลมเป็นอย่างมาก
เนื่องจากเป็นแม่น้ำที่ใช้หล่อเลี้ยงคนในชุมชน
มาตั้งแต่สมัยอดีตการจนถึงปัจจุบัน
ทำให้กลายเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวการเรียนรู้

ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมีบวงสวงอะไรหรือเปล่าฮะ

เป็นทูบสีประจำวันเกิดนะคะ

อันนี้เจ็ดสีก็คือเรียงตามจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย

เวลาเราอยากได้ทูบเราต้องทำยังไงบ้างนะ

คุณป้าถืออุปกรณ์ของเราไว้ ก่อนนะคะ เป็นไม้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแป้งนะคะที่สำหรับทำ อันนี้เป็นเจ็ดสีประจำวันเกิด

กอแดง จันขาว ขี้เลื่อย แป้ง
แล้วก็ของเราเป็นสมุนไพรของเราก็จะมีน้ำตะไคร้หอมนะคะแล้วก็น้ำใบเตยหอม

แบบนี้นะครับ เป็นแป้งเหนียวหนึบ ไว้ไงฮะ นะคะ อันนี้นะคะ ขยำอย่างนี้ก่อน
จุ่มน้ำตลอดนะคะทำเป็นรูปตัวโอเค มันจะแห้งในระยะเวลาประ
ณสองวันค่ะ อันนี้ต้องจัดระบบครับ
ยากเหมือนกันนะเนี่ย อืมนี่
มันเป็นงานศิลปะ
หลังจากที่ทำทูบหอมพรมเศรษฐีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจของทางตำบลชุมชนบ้านแหลม
นั่นก็คือการทำขนมไทย
และในวันนี้ครับผมจะมาทำขนมทองม้วนและทองพับ
ขนมไทยที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นทั้งหน้าตาและรสชาติ
เฉพาะแบบไม่เหมือนใคร
จะยากแค่ไหนมามาลองทำกันซะหน่อย
พอได้ไหมฮะโอเคค่ะได้ค่ะตรง

เห็นพี่บอกว่ามีอีกหนึ่งเมนูคือทองพับใช้วิธีพับ

อันนี้เรียกว่าศิลปะการพับผ้าขนหนูนะครับ
เดี๋ยวมาชิมกันหน่อยว่าเอ๊ะจะอร่อย

ถ้าเกิดสมมุติเรามาที่นี่ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ

กล่อมของเนื้อแป้งที่ผสมกับไข่นี่สุดยอดจริงๆ
วันนี้หลายคนคงจะเต็มอิ่มไปกับกิจกรรมสนุก
ของทางชุมชนตำบลบ้านแหลมเหมือนกับผมอย่างแน่นอนครับ

ครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปล่องเรือสูดอากาศแบบธรรมชาติ
พร้อมไปสัมผัสวิถีชุมชนริมน้ำ
กับแม่น้ำสายสำคัญที่หล่อเลี้ยงชาวบ้านแห่งนี้
มาตั้งแต่สมัยอดีตการจนถึงปัจจุบัน
บอกเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาได้อย่างลงตัว
กับชุมชนตำบลบ้านแหลมอำเภอบางปลามะจังหวัดสุพรรณบุรี
นี่เป็นการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนที่แท้จริงเลยนะคะ
เห็นไหมว่าเรามีเพื่อนใหม่คุณปาคุปตนัน
พาไปที่บางประมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ไปพบกับวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ผูกพันกับสายน้ำ
สนใจอยากจะไปเที่ยวแบบนี้เราก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อไว้ด้วย ครับ